ผลิตภัณฑ์สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ
ดูแลผ้านุ่มหอมเข้มข้นลดกลิ่นอับชื้น
สวัสดีครับ ค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ วันนี้ วันนี้เต็มที่พี่ยังบาดเจ็บอยู่ นะฮะ
ไม่เป็นไรแม่หนูจะเช็คกระแสในทวิตเตอร์ให้แม่อยู่

น่าโดนตบที่สุดนะแองจี้

ไม่ดูหนังพูด

ดูที่โควิดวันนี้กันสักนิดนึงนะคะ

วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่

ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยสองพันยี่สิบสามรายแล้วค่ะ ครับ
ทางด้านสมาคมโรคติดเชื้อก็มีการเผยแพร่เอกสาร
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคเนี่ยนะคะ
ก็ลงนามโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กำทรมาลาธรรม
ท่านเป็นนายกสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยด้วยกันนะคะ
แล้วก็วัคซีนชนิดที่ไม่ได้เป็นเชื้อตายไม่ได้เป็นภาหะอะไรอย่างนี้นะคะ
ชนิดที่มีไวรัสเป็นภาหะให้มากขึ้น
ที่ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มกันต่อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดีย
ที่จะกลายเป็นเชื้อที่ระบาดวงกว้างที่สุดทั่วโลก
จากนี้ค่ะทางสมาคมเองก็ยังมีการเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นเร่งรัดในเรื่องของการฉีดวัคซีน
ให้กับประชาชนให้ครอบคลุมโดยเร็วที่สุด
วางแผนจัดหาวัคซีนรุ่นต่อไปที่สามารถป้องกันการติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่ๆได้
แล้วก็ส่งเสริมนักวิจัยและอุตสาหกรรมยาในประเทศ
เพื่อผลิตวัคซีนคุณภาพสูงได้เองด้วยนะคะ

ว่าตอนนี้คือถ้าสมมุติคุณไม่ได้จองทะเบียนเอาไว้เต็ม
เมื่อวานถ้าใครฟังพี่โทนี่เนี่ยพี่โทนี่เขาก็พูดบอกว่า

เขาบอกว่าคุณอนุทินชาญวิรากูลเนี่ยรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีสมาคมโรคติดเชื้อของรัฐบาล
ว่าหลังจากที่ลงนามนะฮะเทอมชีสเนี่ยนะครับไปแล้วเมื่อวันที่สิบมิถุนายน

ยังมีบางข้อความที่สำนักงานอายการสูงสุดกำลังเร่งตรวจสอบอยู่
แล้วก็ว่าเขาจะส่งให้เราในไตรมาสที่สี่

แล้วก็ทางศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย

แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเขาก็บอกว่า
เมื่อวานนี้ถ้าใครฟังคุณโทนี่
เขาก็บอกว่าต้องการที่จะแบบว่า
สั่งว่าวิธีเดียวที่จะรอดทั้งประเทศ

ไม่ใช่ตอนนี้สิ่งที่วัคซีนที่เข้าประเทศไทยได้เยอะที่สุดตอนนี้จริงคืออะไร
แต่ฉีดไปเข็มเดียวถูกต้อง

เจรจาร่วมกับเขาเนี่ยระบุไว้ว่า

แต่เราก็ติดต่อไปบริษัทผู้ผลิตวัคซีนทุกเจ้า

เบต้าคือแอฟริกาใต้เดลต้าก็คืออินเดีย
เพียงแต่ว่ายังสามารถป้องกัน

ไฟเซอร์เนี่ยจะเข้ามาเอี่ยวหรือเปล่า

มีการบริจาคสหรัฐอเมริกาก็จะบริจาคให้เราเนี่ย

ต้องมีไฟเซอร์ประเทศไทยด้วยเข้ามาเอี่ยวด้วยหรือเปล่า

ไม่ได้นำสต๊อกจากโกดังรัฐบาลมา

ตอนนี้ก็อยากประกาศคนหาย

อยากจะประกาศคนหาย
ที่เราเตรียมลงนามสัญญาณเทอมชิด
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อบริษัท

เพราะเราเร่งแล้วอย่างไรก็ตาม
คาดว่าบริษัทผู้ผลิตวัคซีนอาจเกิดปัญหา
ซึ่งเราก็มีข้อมูลสถาบันวัคซีนแห่งชาติ

วันประชุมคอรมอลปกตินายกต้องเป็นคนออกมาพูด
แต่เมื่อวานนายกไม่ได้ออกมาพูดเขาเอ้ยมันผิดสังเกตนะนายกเป็นมาตั้ง
ปีแล้วปกตินายกต้องออกมาพูดหลังประชุมคอรมอเมื่อวานเป็นครั้งแรกที่นายกไม่ออกมาพูดให้
โศกออกมาพูดแทนเขาก็เลยมีการประกาศว่านายกไปไหน
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้เขาก็เลยบอกอ้าวคุณอนุทินก็บอกเขาขอประกาศแล้วกัน
ไม่สามารถติดต่อได้เพราะเราเร่งแล้วอย่างไรก็ตามค่าบริษัทผู้วัคซีนอาจจะเกิดปัญหา
ซึ่งเราก็มีข้อมูลสถาบันวัคซีนแห่งชาติในเรื่องนี้เช่นกัน
วันนี้เป็นวันสุดท้ายสรุปครบหรือเปล่าก็ไม่รู้
ที่จะต้องส่งมอบวันที่ภายในเดือนมิถุนายนนะหกล้านโดส
ตอนนี้มันยังขาดอีกประมาณแบบว่าหนึ่งล้านสามแสนโดสอะค่ะตั้งแต่เมื่อเช้านี้
ไม่ทราบว่าเหมือนกันว่าแบบวัคซีนมาครบหรือยัง
เพราะว่าตามกำหนดปกติทุกเดือนเราจะมีการบอกอยู่แล้วว่า

ครับผมเห็นข่าวว่าจะมีส่งมาในพรุ่งนี้ตอนเช้า อ่า

กรกฎามีอีกสิบล้านโดสตามเป้าหมายที่วางเอาไว้
แล้วเป้าหมายในการฉีดวัคซีนของประเทศไทยเราต้องกี่ล้านโดส
ณวันนี้ฉีดได้เก้าล้านกว่า
ยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเออ

มันยังฉีดไปไม่ถึงไหนเลยอะวันนี้
ห้าสิบล้านถูกไหมคะ แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะหนึ่งกรกฎาคม
เดี๋ยวอันนั้นมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวพี่มดเล่า
ขณะเดียวกันตอนนี้เนี่ยมีหลายจังหวัดค่ะ

รุงเทพมหานครมีการปิดแคมป์คนงาน มีการปิดแบบว่าร้านอาหารไม่ให้นั่งก็จะมี แบบว่าคนที่เคยทำงานอยู่เนี่ยบางคนก็กลับบ้าน ทีนี้พอเวลากลับบ้านไปก่อนหน้านี้เนี่ยมาตรการต่างๆอาจจะยังบอกว่าไม่ได้รัดกุมมากอะพอคนกลับไปปุ๊บในจังหวัดอื่นๆกลายเป็นว่า อือฮึ อะฮะอืม
เชื้อมันก็กระจายไป ตามจังหวัดอื่นๆทีนี้เนี่ย ใช่หลาย จังหวัด หลายจังหวัดเลยค่ะทีนี้เนี่ยทางแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีมาตรการออกมาแล้วว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน มันกระจาย แล้ว ไปไปเจอเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปเจอ ที่ไหนบ้างน้องอืม
ผู้ว่าของลำปางเองท่านบอกมาชัดเจนว่า
มาแบบถูกต้องดีกว่าเขายินดีที่จะต้อนรับ
ถ้าเกิดคุณเนี่ยนะมีทะเบียนบ้านอยู่ที่จังหวัดนั้น

รับผู้ป่วยโควิดกลับภูมิลำเนา

เขาจะมีสถานที่ที่จะแบบว่าเช็คเลย

เขาจะมีสถานที่ให้คุณกักตัวอยู่ตรงนี้
อยู่โรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลอะไร
เขาจัดการให้หมดไปแบบถูกต้องดีกว่า

นครราชศรีมาขอนแก่นพิศนุโลก
ศรีสะเกดเพชรชบูรณ์อำเภอเขาคอ

ตอนนี้เลยค่ะก็คือติดต่อไปได้ที่
โรงพยาบาลในภูมิลำเนาผู้นำชุมชนอสม.
หรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้านก็ได้นะคะ
ก็คือเรียกว่ามันจะเป็นการลดการแพร่
กระจายเชื้อกลับไปที่จังหวัดอื่น

เพราะเราไปจริงเอาก็อย่างที่บอก

อย่างบางอันที่เมื่อวานนี้ฟังเนี่ยคือ
บางเขาอยู่กันสามร้อยสี่ร้อยคน

แต่มันก็ดีกว่าแอบเข้าถูกไหมครับ

เพราะว่าเตียงในกรุงเทพเองก็อย่างที่ว่าไปนะคะ

เขาก็มีแผนจะทำแบบว่าโรงพยาบาลสนาม

เมื่อวานตัวเองก็โดนทวิตเตอร์วันนี้
ขออ่านแล้วกันว่าข้อความจากทวิตเตอร์

ได้ได้พี่ใช้ฮูก้าปลาใส่หน้าสักนิด
ใจแม่ ไม่ต้องปั่นให้กูขึ้น

อ่านไปน้ำตาตกไปถึงตีสามวันนี้วิ่งไม่หยุดเลยเนี่ย
มดดำกราบทุกเดือนเลยฮะช่วงนี้
วันเย็น เราทำอะไรผิดแล้วเราขอโทษคนก็ให้อภัยเรา เออ เออ มึงนั่นแหละผิด มึงปั่นกูทำไม ปั่นทำไม ปั่นมันจบไปแล้วเนี่ยมันจบ เออ ชอบดู
แล้วตัดทำไมเวลามันก็ไม่ใช่จะเหลือ พี่ดูบอกคุณแม่คืออะไรนะคะกูจะเปิดมึงจะทำไม ต้องใจเ

เปิดประเทศอันนี้ร้านอาหารเขาออกมาพูดกันนะคะ ถูกคือเอาง่าย
มันก็ไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่าอืมพี่ไปบอกเขาตอนตีหนึ่งค่ะ
ฉันน่ะไปนั่งกินข้าวอยู่จริงเมนี่ตรงนี้ฉันเล่าให้เธอฟังวันนั้น

เขาก็สั่งกุ้งสั่งปูสั่งอะไรไว้เต็มไปหมดเลย
เพราะว่าเขาก็นึกว่าคนเปิดมาปุ๊บคนมันเริ่มกลับมากินอย่างที่เมย์บอก

เรียบร้อยเลย ของสดก็ต้องกักไว้ที่ร้านอีก พัง
แต่วันนี้พลเอกประวิทย์เขาก็บอกแล้วนี่
เขาก็พูดอย่างชัดเจนเหมือนกันว่าเออ

จะออกมาช่วยจ่ายเยียวยาร้อยละห้าสิบของเงินเดือน

อย่างนี้การออกมาช่วยเป็นสิ่งที่ดีค่ะ

แต่แผนการทั้งหมดอย่างที่บอกไป

ซึ่งปรากฏว่าพลเอกประวุฒิวงสุวรรณเนี่ย
เขาเปิดเผยถึงกรณีว่าร้านอาหารจะขออนุญาตขัด

มันกระทบกระเทือนสภาพจิตใจคนเหลือเกิน

ผู้ประกอบการร้านอาหารเขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบเป็นอย่างนี้เรายังไม่ต้องไปพูดถึงตอนกลางคืนนะผับบาคารา
เกะหรือแบบอะไรก็แล้วแต่คนกลางคืนเนี่ย ซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็พูดถูกถ้ามุติคุณฟังที่เขาสรุปกันมาเขาลืมไปนะว่าร้านอาหารเนี่ยทำ
จุดสี่ ล้านบาทนะ ก็คือ สี่หมื่น กว่าล้านนะครับผมนะครับ
ล่าสุดเนี่ยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์เชิญชวนผู้ประกอบการร้านอาหารต่าง
เข้าร่วมแคมเปญใหม่กูจะเปิดมึงจะทำไม
พร้อมกับระบุรายละเอียดกิจกรรมระยะแรกครับแฟลชม็อบ
ก็คือแฟลตม็อบคือจะมีการดาวกระจายชวนเปิดนะฮะขายอาหารเครื่องดื่มเอากลับบ้าน
แล้วก็จะจัดอีเวนต์เปิดเวทีปราศัยนะฮะเล่นดนตรีในร้านให้เข้าฟังร้านละยี่สิบคน
นะเขาก็บอกให้เขาฟังในร้านจัดทีละเขตเขตละห้าถึงสิบล้านในวันเดียวกัน
แล้วก็เปลี่ยนไปจัดเขตอื่นต่อไอเดียนี้มาจากงานคืนกลางคืน
กิจกรรมระยะสองโอเพ่นโอเพ่นอยากจะส่งเสียงขนาดนี้แล้วไม่ฟัง
เราก็อย่าฟังมัน ว่าอย่างนั้นนะฮะ จะเปิดร้านค่ะ ครับอืม
เปิดให้นั่งขายเหล้าขายเบียร์เล่นดนตรีสดแต่จะแบบมีมาตรการรักษาระยะห่าง
ไม่ต้องประชาสัมพันธ์นะฮะแต่เปิดโอกาสให้ลูกค้าประจำ
แล้วก็เพื่อนฝูงเนี่ยได้มาสนับสนุนคุณถ้ามีการจับกลุ่ม
เราก็จะรวมพลังกันด่าและสู้ถึงตอนนั้นเครือข่ายคงแข็งแรงแล้ว
เขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับขณะเดียวกันกิจกรรมระยะที่สาม
ลงถนนกันเถอะค่ะออกร้านขายอาหารบนถนนกัน
เปิดลานเบียร์ตั้งเวทีเล่นดนตรีแล้วเป็นปลาใสด่าพวกมัน
เชื่อว่าคนเอาแน่ลูกค้าคุณจะตามซื้อ
มวลชนจะมากินซัพพอร์ตคุณแน่ นะครับ
โดยกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยจะเริ่มจากการกรอกฟอร์มก่อน
เขาบอกเขาจะมีการกรอกฟอร์มซึ่งข้อมูลนี้จะไม่เปิดเผยที่ไหน
เราจะเก็บไว้ติดต่อส่วนตัวแล้วก็สร้างเครือข่ายแนวร่วม
สำหรับการทำระยะต่างต่างส่วนในแง่มุมของกฎหมายฝ่าฝืนพรกรเนี่ย
ก็จะมีทนายเขาบอกเขาจะมีทนายเนี่ยคอยช่วย
มีทีมเจรจากับเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นจงอย่ากลัว
ขณะเดียวกันครับวันนี้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต
ที่เขาบอกว่าตอนนี้ภูเก็ตเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเปิดภูเก็ตกันแล้วถูกต้องไหมครับ ใช่ครับ
ภูเก็ตแซนบล็อก มีข่าวกระแสมาบอกว่าตอนนี้ได้พบเชื้ออินเดียแล้ว
มีสายพันธุเดลต้าไปโผล่ที่อินเดียแต่จริงวันนี้เขาสรุปออกมาว่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่
ซึ่งภูเก็ตเนี่ยมีผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบแปดราย โดยเมื่อวานเนี่ยผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยห้าราย
เป็นคนไทยทั้งหมดนะครับซึ่งสองคนเนี่ยเดินทางมาจากกรุงเทพและปริมณฑล นะครับ
และที่สำคัญเชื้อที่พบเนี่ยเป็นสายพันธุ์อินเดียดังนั้น จะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
สำหรับช่วงเช้าเนี่ยพบมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยห้าคน
ตามที่เสนอข่าวไปภูเก็ตพบสายพันธุ์อินเดียเมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายนจำนวน ห้า คน
และเช้าอีกห้าคนนั้นขอชี้แจงว่าณขณะนี้ภูเก็ตยังไม่พบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์อินเดีย
โดยกระบวนการทำงานของสาธารณสุขหากผู้ติดเชื้อในพื้นที่นะฮะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
จะดำเนินการส่งตรวจเพื่อตรวจสอบสายพันธุ์โควิดที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์บางโจม ครับ
แล้วก็ได้รับรายงานยืนยันว่าขณะนี้ภูเก็ตไม่พบสายพันธุ์อินเดีย
เขาเปิดเขาเปิดชัดเจนเพราะว่ามีเที่ยวบินที่เขาแบบว่าระบุชัดเจน
จะเข้ามาในเมืองไทยมีสี่เที่ยวบินด้วยกันนะคะ
จะเดินทางเข้าภูเก็ตแล้วก็พานักท่องเที่ยวเข้ามาสองร้อยสี่สิบเก้าคน
คือมาจากหลายชาติกันเลยทีเดียวค่ะทั้งอิสราเอลอาบูดาบีแล้วก็กาต้า
ก็คือประเทศเหล่านี้ส่วนใหญ่เขาฉีดวัคซีนกันไปแบบค่อนข้างเยอะมากแล้ว
ซึ่งเข้ามาเนี่ยก็จะมีมาตรการต่างในเรื่องของแบบการตรวจเข้าเมืองมา
ต้องมีเอกสารเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วมีการตรวจเชื้อแล้วเข้ามาแล้วต้องอยู่กี่วัน
พื้นที่แต่ละที่ที่อย่างที่ไปอย่างนี้ค่ะเขามีมาตรการค่อนข้างเข้มงวดอยู่
ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเขาก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่ามาตรการต่างจะเป็นยังไง
เขาก็บอกว่าทางภูเก็ตเขาก็เตรียมความพร้อมนะคะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไง
สุดท้ายเนอะเราก็จะมาไกลจนถึงวันนี้มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นมาได้
สุดท้ายมันก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าวันนี้เราไม่ได้อยากมองแค่วันนี้แล้ว
เราอยากมองอนาคตข้างหน้าว่าไอ้สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้า
มันจะเป็นยังไงถามว่าเราอยู่กับวันนี้ไหมในฐานะที่เราเป็นประชาชน

แต่ในฐานะของการบริหารประเทศมันต้องมีแผนการเพื่ออนาคตไง
ถ้าเรามองแต่วันนี้มันไปต่อไม่ได้ไงเอออันนี้สำคัญมากค่ะ
ว่าในขณะเดียวกันตลอดระยะเวลาทั้งอาทิตย์

เสาเสาอันไหนคะ พูดทุกจังหวัดทำไมเขามีทำเขามีเสาไฟแปลกๆหมดเลยคุณแม่

ออกไปตรงพุทธมนตรฉันก็เห็นคนขายก็มันก็ไม่ได้แพง
ถึงขนาดราคาที่ข่าวนำเสนอถูกต้อง
ฉันเห็นมันมีขายตลอดทางเลย
ใช่นะครับ บางทีเป็นแบบว่าเสาไฟเครื่องบินมดทำเป็นแบบโซลาร์เซลล์นะ หลักพัน ถูกต้องไหมครับ หลัก
หลักพันเขาบอกแพงเนี่ยหมื่นกว่าบาท
หรือมาดูที่จตุจักรเมย์เมื่อวานฉันให้อาจารย์ก็ไปดู
ไปดูเสาเหรอ เออก็สักสามสี่หมื่นนึกออกป่ะ
แต่โอ้โหไปทำกันทีตอนนี้ทุกวันนี้คนเขาก็ขุดกันมาว่าแต่ละจังหวัดเนี่ย
ทำเสาอะไรกันบ้าง คืออันนี้มันเป็นกรณีหนึ่งที่มีการพบการโครงโครงการเสาไฟฟ้าประติมากรรมรูปต่าง ครับผม
ที่ถูกติดตั้งบนถนนหลายสายเนี่ยนะฮะทั่วจังหวัดประเทศไทยเนี่ย
ซึ่งแต่ละต้นเนี่ยเขาบอกเฮ้ยทำไมราคาเกือบแสนวะ
ทำไมสูงจังทำไมเป็นแสนอืมที่จริงออกไปแค่พุทธมนตรเราก็เห็นราคาแล้วจริงจริง
ถ้าไม่ต้องไปไม่ต้องไปตีไกลเนี่ยแค่ไปพุทธมนตรไม่ต้องไปดูในในไหนหรอก
แล้วก็บางสถานที่เนี่ยพบว่าเฮ้ยติดไปแล้วมันไม่เห็นจะใช้งานจริงเลย

หรือติดตั้งไปในพื้นที่ไม่เห็นจะมีใครไปใครมาไม่เห็นจะมีใครสัญจรไปมาเลย
มันจนกลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์ครับ
ล่าสุดเพจชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทยเนี่ย
ได้โพสต์ภาพดราม่าเสาไฟฟ้าที่จังหวัดนนทบุรี
โดยระบุข้อความว่าพบเป็นเสาไฟต้นกล้วย
เสาไฟฟ้าปฏิมากรรม เจ็ดจุดห้าหมื่นบาท

นะครับเขาบอกว่าถัดจากสะพานน็อตเนี่ยแหละ
เขาบอกถ้าคิดไม่ออกบอกมานี่คุณดูสิเป็นต้นกล้วยอย่างนี้
เขาถามว่าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกใช่ไหม
ขยับไปอีกนิดนึงไม่ไกลมาก

แต่น็อตสรุปแล้วมันเขาฝังฝังดินจริงเขาฝัง

ต้องแล้วนะฮะถนนถนนนะฮะถนนบ้านบ้านกล้วยไซน้อยเนี่ย
ก็พบกับเสาไฟปฏิมากรรมต้นกล้วยเนี่ยลักษณะแบบยกมาทั้งเครือ
แบบยกมาทั้งเครือเนี่ยส่องดูราคาแล้วเนี่ย
ตกอยู่ที่ราคาต้นละเจ็ดหมื่นห้าพันบาทโอ้โห
เขาบอกก่อสร้างแต่ปีห้าเก้าชื่อโครงการติดตั้งเสาไฟปฏิมากรรม
บริเวณสำนักงานเทศบาลเมืองพิมลราชหมู่ที่สี่ตำบลพิมลราช
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรียี่สิบหกต้น
เขาบอกยี่สิบหกต้นเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหมครับเท่าไหร่ฮะหนึ่งล้านเก้า
แสนห้าหมื่นบาท เพราะเมื่อกี้เขาบอกต้นละเจ็ด
ต้นละเจ็ดหมื่นห้า อะโอเคล้านกว่าบาทไม่เป็นไร
ปรากฏคนก็ขับไปดูอู้ก็สวยดีนะ
ต้องหัวปลีที่ออกมานะคือมันดับสนิทหมดเลย
ไม่มีไฟเปิดไม่มีการดูแลเลย
นะไอ้ติดอะมันจ่ายไปตั้งแต่ปีห้าเก้ามันทำอะไรกูไม่ได้
เพราะตอนนี้ก็มีการเลือกตั้งอบจใหม่แล้วถูกต้องไหมฮะ
ก็คือเอาง่ายปรากฏแต่ไม่มีไฟเลย

ใครอยากจะเห็นความสวยงามของกล้วยไปดูกันได้

ก็คือนนทบุรีเขาแบบว่าเกษตรกรรมก็มีกล้วย ปลูกเยอะมีกล้วยมีทุเรียนอะไรแบบนี้ เมื่อก่อนนี่ไงกล้วยทุเรียน ไม่มีไหม ไม่เผื่อเขาไปทำนี้หรือเปล่าแบบใหม่ เออกล้วยใบด่าง ของเด่นจังหวัด กล้วยใบด่าง

ตอนนี้ไฟมันไม่ติดด้วยต้นเจ็ดหมื่นห้าน่ะ
และที่สำคัญคือระยะความถี่ของต้น
มันก็ถี่แบบบางทีมันไม่ต้องถี่ขนาดนี้
นะฮะ ห้านี่เหมือนต้นกล้วยใบด่างจริงนะฮะ ไม่แต่ไปดู
ถ้ามุติราคาไปแถวพุทธมนตรก็จะรู้ว่าราคาเท่าไหร่ถูกต้องไหม
มีทุกอันเลยเธอจะเอารูปอะไรบ้างล่ะ อืม

เป็นต้นปลามก็มีเป็นต้นเยอะแยะมากมายเลย
แล้วแต่เลยนะแล้วแต่ราคาก็ไม่น่าจะถึงเจ็ดหมื่นห้าด้วย
นะครับมาถึงเรื่องราวของน้องโกติกันบ้างเป็นข่าวใหญ่ในเช้าวันนี้นะฮะนะครับ
โกตินี่ติดโควิดนะครับเปิดไทม์ไลน์เนี่ยร่วมวิเคราะห์บอลยูโร
ที่ก็เตะฟุตบอลยูโร ถูกต้อง มา วิเคราะห์ว่า ฟุตบอลคู่นี้คู่นี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมโกติอารามบอยได้โพสต์ ไอ จี ส่วนตัวระบุว่าเนื่องจากทราบว่าคนมีคนร่วมงานติดเชื้อโควิดนะฮะตัวเองเนี่ยไม่สบายใจครับก็รีบเข้าการรับตรวจหาเชื้อนะครับในระหว่างพักครึ่ง เขา เป็นรายการสดเนาะ
ซึ่งทราบผลว่าพบเชื้อนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ
ก็คือเมื่อวานนี้หนูเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างยิ่ง
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยอยู่ที่สวนแคคตัสนะครับส่วนตัวตลอดทั้งวัน
มิถุนาอยู่สวนตลอดทั้งวันนะครับ
แล้วก็ช่วงดึกขับรถเองออกจากสวน
แล้วก็เช้าวันที่ ยี่สิบสาม ครับช่วงเช้าไปวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์

ซึ่งน้องโกติเขาก็ไปเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ขับรถกลับบ้านที่ออฟฟิศนั่นเองนะฮะ
วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนทราบผลว่าไม่พบเชื้อ
ช่วงเช้าเนี่ยขับรถเองจากบ้านไปออฟฟิศ

ทราบข่าวตอนค่ำว่ามีทีมงานติดเชื้อโควิด

มิถุนายนเข้าสวอปที่โรงพยาบาลแห่งเดิม

เพราะตัวเองเนี่ยมีไข้แล้วก็เจ็บคอ

จึงไปสวอปที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะฮะ
จากนั้นก็กลับมากักตัวรอผลเริ่มมีไข้สูงขึ้น
ยังไม่ทราบผลจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกนะครับ

ทราบผลว่าพบเชื้อจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับผม
ก็คือแห่งหลังที่น้องโกติไปสวอปนั่นเอง
ช่วงเย็นโรงพยาบาลที่ตรวจพบเชื้อนะครับ
ก็รับเข้ารักษาตัวนะครับผม
โดยผู้จัดการส่วนตัวโกติก็เปิดเผยว่า
ส่วนเข็มที่สองเนี่ยยังไม่รู้เวลานัดนะครับ
แล้วก็รีบเข้ารักษาที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
ซึ่งคุณหมอก็ให้กินยาไปเก้าเม็ดนะครับ

ตอนนี้อาการเนี่ยยังไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงนะครับ

ส่วนจะรักษากี่วันก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของหมอนั่นเองนะครับ
เรื่องต้นเนี่ยงานทั้งหมดของเดือนกรกฎาคมได้
ล่าสุดผลตรวจของคุณออสกิริตินะฮะ

แล้วคุณนวัดเนี่ยปรากฏว่าไม่พบเชื้อนะครับ
แล้วก็จะกักตัวต่ออีกสิบสี่วันนั่นเองฮะ
นะครับ พี่โก้มีไปอัดครัวคุณต่อยเนาะ
ก็จะมีผู้ประกาศข่าวกีฬาหลายท่านเลย
นะครับที่ร่วมสนทนาอยู่

เท่ากับต้องต้องนับย้อนหลังไปกี่วันพี่เมย์ที่พี่หนุ่ม

จริงที่พี่โกะพี่โก้รายงานตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดถูกป่ะคะ
แล้วก็เรารู้ผลวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหม

แต่ช่วงระหว่างนั้นส่วนใหญ่ก็จะมีไปแค่นี้เองเนาะ

คือครั้งแรกไม่พบเชื้อแต่ว่าตัวเองเนี่ยมีไข้แล้วก็เจ็บคอ

ถ้าเกิดถ้าเขารู้ว่ายี่สิบเก้าเมื่อวานอาจจะต้อง
ย้อนกลับไปเนอะก็อยู่แถวนั้นนะอยู่อยู่
มั้งคะอืมนะครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยของน้องโกติเนี่ยก็คือมาทราบผลวันที่
สิบเก้า ว่าติดเชื้อ
เพราะฉะนั้นต้องย้อนกลับไปเนี่ยวันที่ยี่สิบสองก็คืออีกเจ็ดวัน
เพราะฉะนั้นแล้วเพาะเนี่ยเชื้อเฉพาะประมาณเจ็ดวันสัปดาห์หนึ่ง
นะครับเพราะวันที่ยี่สิบสองน้องโกติไปร่วมงาน
แล้วก็ไปสวอปตอนแรกก็ยังไม่พบเชื้อ

เพราะฉะนั้นเชื้อก็จะน่าจะเจ็ดวันถึงจะเชื้อมันจะแบบเกิดขึ้นนะฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดที่ครัวคุณต่อยก็ไม่น่าเพราะว่าพี่อ๊ออาต่อย
แต่ก็ต้องเช็คต้องเช็คอีกหลายรอบอย่างกรณีน้องแพนเค้กก็ดาราที่อยู่ใน ในเวิร์กช็อปคลาสนั้นก็เนี่ยวันที่หนึ่งวันพรุ่งนี้ก็เริ่มจะตรวจอีกรอบนึงแล้ว
ก็เดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่ง มันจะต้องตรวจอย่างน้อยกว่าจะรู้จริงอะสาม สามสามครั้งเนาะ ก็มีของที่น้องแต้วน้อง
ก็วันนี้ก็เป็นประเด็นขึ้นมานิดนึงเหมือนกัน
เรื่องของน้องแต้วที่แบบว่าตอนนี้กักตัวอยู่แล้ว
เห็นออกมาเดินจูงหมาอยู่ข้างหน้าในหมู่บ้าน
กลายเป็นประเด็นเหมือนกันเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่าให้ฟังค่ะ

เมื่อวานนี้คุณหนุ่มให้เบอร์อะไรนะศูนย์เก้ากับหนึ่ง
ใช่ครับผม ใช่ไหมฮะวันนี้แม่น้ำหนึ่งร้องไห้แล้วฮะ
เพจถูกปิดไม่ท้อขอปู่สามตัวแตก

เลขนี้ต้องมาเดี๋ยวกลับมาฮะ ช่วงหน้าครับ

ไอ้แองจี้หนึ่งไอ้ตั๊กหนึ่งโอ้ย ไม่รู้จะ

จริงไม่รู้จะคิดอะไรหา

เข้าทวิตเตอร์สิคำด่าเยอะเลยแม่
ไม่จะหาได้อีกเยอะเลยคำด่าเนี่ย

โดนอีกแล้วเมื่อแม่น้ำหนึ่งเนี่ยจะร้องไห้
เพจถูกปิดไงเพราะเพจนางมีคนตามเป็นล้านล้านเลย
นางก็บอกไม่ท้อหรอกขอสามปู่ตัวแตก

เอาละพรุ่งนี้ใช่ไหมหนึ่งกรกฎาคม
พรุ่งนี้นะบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยก็ต่างเสาะหาเลขเด็ดกันนะฮะ
และผู้ที่เป็นที่จับตามองแน่นอนแม่น้ำหนึ่ง
แม่น้ำหนึ่งพระพิรดา นักใบ้เลขชื่อดังเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้ไลฟ์สดผ่านเพจแม่น้ำหนึ่ง
โดยบอกว่าเพจหลักแม่น้ำหนึ่งแปดแปดเนี่ยคนตามล้านกว่าคน
โดนจำกัดการเข้าถึงแล้ว เขาว่างั้นส่วนเพจน้ำหนึ่งสอง
แม่น้ำหนึ่งสองเนี่ยมีคนตามสองแสนก็โดนปิดไปแล้ว
เพราะว่าเฟซบุ๊คเขารายงานว่าค้าอาวุธอาวุธคืออะไรน่าตรูเหรอ
น่ากลัวน่ากลัวจนเป็นอาวุธเลยเหรอนางก็ถาม แจ็คร้องไห้ปั้นเพจมาเหนื่อยมาก โอ้
หายไปในพริบตายื่นขอเครื่องหมายก็ไม่ได้เพจปลอมทำอะไรก็ได้หมดอะ
ส่วนเพจจริงโดนรายงานตลอดพร้อมทั้งขอ ขอปู่เพจปิวไม่เป็นไร
ขอสามตัวแตกถ้าเพจปลอมไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนจะไม่ว่า
แต่เพจปลอมเนี่ยกลับมารายงานเพจจริงอียังวะ
พร้อมยืนยันว่างวดนี้ยังไงก็ต้องมี
พ่อโจ้เขาบอกงวดนี้เขาชอบศูนย์มาก
ยังไปฟังเสียงแม่น้ำหนึ่งกันสักนิดหนึ่งฮะ ครับ
ทุกคนกดติดตามด้วยนะคะ เพจนี้นะคะ
หนึ่งจะไลฟ์สดเลขธูปที่เพจนี้แหละค่ะ
จริงๆจะไลฟ์ที่เพจแม่น้ำหนึ่งสองแต่ว่าโดนปิดไปแล้วตอนบ่าย
ปิดเลยปิดแบบไม่มีอะไรกั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะไลฟ์ที่เพจนี้
ฝากทุกคนกดติดตาม กดถูกใจ กดติดดาว กดแชร์เพจให้หนึ่งด้วยนะคะ

งวดนี้มีศูนย์แน่ๆเลยค่ะลูกค้าขาเพราะว่าหนึ่งศูนย์แหงมากเลย
แฮงหลายค่ะ ศูนย์แฮงคักเลย ศูนย์คักเลยเนี่ยศูนย์
มาบนศูนย์มาล่างเลยค่ะตอนนี้
เมื่อคืนไลฟ์อยู่จู่ไลฟ์ก็ตัด
พอไลฟ์ตัดเสร็จปั๊บไลฟ์อีกคนดูเยอะไลฟ์ตัด
เช้ามาปิดกั้นเลยจ้ะ

นางไลฟ์สดนะครับก็บอกว่าชอบศูนย์มากแล้วก็ที่ให้เลขมาเนี่ยก็เป็นศูนย์เก้า
นะฮะกับเก้าสี่แล้วก็ที่พี่หนุ่มเปิดมามีหนึ่งสามด้วยนะครับผม
โดยการจุดทูปงวดนี้เนี่ยนะฮะทูปแม่น้ำหนึ่งเนี่ยจุดได้เลขสามหนึ่งสองกับหกหนึ่งแปดนะฮะ
นะครับผมอันนี้คือไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะก่อนที่ถูกจะปิดกั้นการมองเห็นนะฮะ
ในช่วงเช้านั่นเองนะครับ อืมถูก คืนนี้คนก็รอดูนางอีกแหละ
เพราะเขาบอกเขาจะมีการไลฟ์นี่เนาะเพราะต้องจุดทูปใช่ไหม
ใช่ครับจุดทูปตัวเลขนะฮะแต่ว่าได้มาสามหนึ่งสองกับหก
แต่บางคนก็ลุ้นเหมือนกันนะทั้งเลขจากพี่หนุ่มทั้งอู๋แบบเยอะอะ
เพราะว่ารอบนี้มีเลขเยอะ
ที่คุณแม่บอกไงแต่วันนี้หนูก็ลองไปสำรวจแถวแถวแผงมาคุณแม่เลขเหลือเยอะอยู่นะ
คือแต่เลขนอกจากเลขดังที่คนพูดกันหมดจริงคือแบบเอาไปรวมชุดแพงจริง
ตอนนี้ก็ลอตเตอรี่มันเพิ่มกำลังการผลิตไง
เขาบอกมาตั้งกี่รอบแล้วว่ามันไม่ได้มีชุดใหญ่เหมือนเมื่อก่อนที่
อะไรนะอีเจ๊รักผัวถูกทีเก้าสิบล้านอะไรอย่างนี้
เราไม่เห็นแล้วต่อไปเนี่ยเขาเพิ่มกำลังการผลิตสูงขึ้นไง

เมื่อก่อนคนที่มีสี่ด้วยนะมีสี่ด้วยเหรอ
สมรักคำสิงไงที่โดนหลอกขายลอตเตอรี่เห็นปะล่ะ
คือยอดโคต้าลอตเตอรี่มันใครเอามาหลอกตอนนี้
ต้องระวังสุดเลยจริงครับผม

ความหวังของหมู่บ้านพรุ่งนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
อีกอันหนึ่งค่ะไปที่นครราชศรีมานะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้ง คนไปดูกล้วยสองปลีกันสักนิดนึงค่ะ
ก็ชาวบ้านมากราบไหว้ต้นกล้วยประหลาดค่ะ
ออกเครือมาเนี่ยมีสองปลีต้นสมบูรณ์เลยสูงสองเมตรอายุประมาณหนึ่งปีค่ะ

ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบที่ภายในวัดธารอุทุมพรบ้านคลองเดือ

จากการสอบถามหลวงพี่สายชนพระลูกวัดเนี่ยท่านก็เปิดเผยบอกว่า
กล้วยต้นนี้เนี่ยมีญาติโยมนำหน่อมาถวายให้กับหลวงพ่อพระครูอุทุมพร
ตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกายนปีหกสามนะคะ
หลวงพ่อก็เลยนำมาปลูกจนโตสมบูรณ์แล้วก็มีการออกเครือ
แรกเนี่ยอัตมาไม่สังเกตจนมีโยมมาบอกว่ามีสองปลี
เดินเข้าไปดูแล้วก็พบว่าข้างนั้นมีกล้วยน้ำว้าอีกหนึ่งต้น
แทงยอดออกมากลางลำต้นมีสองยอด
ซึ่งญาติโยมที่ทราบข่าวก็เดินทางมาขอโชคลาภกันล่ะค่ะ
ทางด้านนายสมานภาลีอายุสี่สิบหกปี
ชาวบ้านที่ไปขอโชคลาภก็บอกว่า
จากที่เข้าไปนับดูที่ต้นกล้วยนั้นก็พบว่ามีสิบห้าหวี
แล้วก็เห็นตัวเลขบริเวณกาบปลีกกล้วย
ที่กาบปลีกล้วยคล้ายกับเลขแปด
ใกล้นั้นก็ยังมีต้นกล้วยแทงออกมา

ซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะมีโชค
อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นที่พึ่งทางใจในช่วงโควิดได้แบบนี้

อันนี้อยู่พอดีอยู่ที่วัดค่ะ
ก็เลยไม่ได้มีบ้านเลขที่ออกมา

เข้าบ้านอย่างงี้ฉันอยากจะรู้บ้านเลขที่ที่จราเข้มันเข้าบ้านอะ
จราเข้เข้าบ้านอะอันนั้นคืออะไร อืม
มีจราเข้ตัวดุไงเธอเข้าขึ้นบ้านนั่นนั่นนั่นนั่น
อันนี้คือเป็นคอกกระดายจูเนียน้องจราเข้ดีกว่า
ตัวอะไรคะ ไล่จับตัวแลนด์ครับ
ตัวแลนฮะคล้ายกับตัวเงินตัวทองลักษณะมันจะคล้ายกัน
แต่มีความพิเศษบางอย่างที่เราสามารถดูได้ว่ามันแตกต่างกัน

เขาไปเมคเลิฟกันบนเหล่าเต็งนะฮะนะครับ
ให้ขึ้นเหล่าเต็งเลยประสบการณ์กันเพดานครับ

ฟีเจอร์ริ่งนะฮะทั้งวันทั้งคืนจนฟ้าพังฮะ
วันนี้ครับเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยนครลำปาง
เข้าไปตรวจสอบบ้านเลขที่ห้าหก

บ้านไร่พัฒนาจังหวัดลำปางหลัง

ให้เข้าไปจับตัวแรง ห้าหกศูนย์
นะครับให้เข้านี่นะฮะแล้วรู้ด้วยให้เข้าไปจับตัวแลนด์สองผัวเมียครับ

ซึ่งกำลังผสมพันธ์กันอยู่บริเวณเพดานห้องครัว

เมื่อไปถึงบริเวณฝ้าเพดานบ้านพบว่า
มีร่องรอยของฝ้าเพดานแตกนั่นเองนะฮะ

จะเล็กกว่า ตัวทองแล้วลาย อ๋อมันจะเล็กกว่าตัวตัวเงินตัวทอง
จากการสอบถามนางธัญนันเจ้าของบ้านเปิดเผยว่าได้ยินเสียงแลนสองตัวนี้เนี่ย
วิ่งไปมาอยู่บริเวณหลังคาฝ้าเพดานนะครับที่ผ่านมาตนก็ไม่ได้ไปรบกวน
แต่เวลาผ่านไปนานนับเดือนปรากฏว่าฝ้าเพดานแตกฮะหลายจุด
เพราะว่าแลนด์สองตัวไล่ผสมกันทั้งวันทั้งคืนนะครับนะฮะ
จึงตัดสินใจโทรศัพท์แจ้งเจ้าที่กู้ภัยมาช่วยจับ
ส่วนตัวเนี่ยครับส่วนตัวผู้อีกตัวนึงเนี่ยวิ่งหลบหนีไปในฝ้าเพดานนะครับ
ถ้าหากเจอจะแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาค้นหาแล้วก็จับต่อนะครับ
เอาละฮะคู่รักไปแล้วเรียบร้อย

มันก็ป้าจะรับน้ำหนักได้ไหวยังไง

แล้วบ้านเลขที่อะไรลองดู อืม ห้าหกศูนย์
แล้วเจอแลนด์สองตัวนี่เปล่าแม่ต้องบวกป่ะ

บวกสองน้ำหนักก็คือแปดกิโลกรัม

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมากันฮะ

นางเลี้ยงต้นไม้มานานแล้วใช่ไหม นานมากแล้วค่ะรถเมย์ไปเจอเขาที่ขายต้นไม้แบบขายต้นไม้แบบ แล้วตอนนี้ กำลังแบบแพงด้วยมดกล้วยด่างอะสองต้นล้านสอง ใช่

มีสี่ต้นนะเหรอขึ้นเอง
เอาไปซื้ออย่าไปตื่นเต้นเอาแบบ เองสิ โอเค

เราก็ทำให้รู้ว่าเฮ้ยเขาเป็นผู้ชายที่แบบว่า

แบบชอบเลี้ยงต้นไม้จริงเลย

เขาของเคนภูมิเขาเหมือนแบบเขาเลี้ยง
แล้วเขาไปเข้ากลุ่มกับคนที่แบบว่าเลี้ยงต้นไม้
พันธุ์แบบไม้ใบที่หายากอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยไง

ไม่รู้เป็นต้นแบบเหมือนเลื้อยขึ้นอย่างนี้อย่างนี้

ไม่น่าใช่เพราะถ้าเลื้อยไม่ใช่ใส่ใบสัก

คนจัดสวนบอกคุณมดครับไม่ได้เป็นภูด่างครับเป็นอะไรอย่างนี้

เออถ่ายลงมาดูหน่อยว่าต้นอะไร
ใบละห้าร้อยเขาขายกันใบละห้าร้อยบอกเหรออืม
ฉันมีอยู่เกือบสิบยี่สิบใบก็เป็นหมื่นแล้วเหรออย่างนี้
เปล่าแม่ไหน ของเขาเป็นด่าง

ผู้ชายคนนั้นใครที่อยู่กับเคนอะ

เขาแบบอยู่ในกลุ่มเดียวกับน้องเคนเลยค่ะน้อง จำชื่ออะนี่เราสนใจคนข้างๆเลยนะพี่มด วันนั้น เป็นดาราเหรอชื่ออะไรอะ สนใจต้นไม้มดเออ
เห็นแล้วแต่จำชื่อเขาไม่ได้ค่ะเออเขาก็อยู่ในแวดวงอยู่ลองหาดูน้องคนนี้
สรุปเมื่อวานเขาขายต้นไม้แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยบาท

สมทบทุน หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ร่วมยอดบริจาคโรงพยาบาลปัตตานีเนี่ยหนึ่งล้านบาท
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมใจกันครับ

จากได้ต้นไม้สวยแล้วกลับไปดูแล้วยังอิ่มอกอิ่มใจอ๋อ
เขาก็เอาต้นไม้ที่เขามานั่นไลฟ์ขายมาไลฟ์ขายเพื่อจะทำบุญเออดีเนาะ
ต้นไม้เขาเยอะจริงนะอนุโมทนาด้วยครับผมนะฮะเวิร์คมากน้องเคน
ก็คือเป็นงานเกี่ยวกับที่เป็นพวกไม้ใบอะค่ะ

เขาไปเจอที่เห็นน้องอยู่ในนั้น
แล้วก็จะมีแบบร้านดังร้านใหญ่ที่แบบไป
ปกติบ้านและสวนเขาจะมีจัดงานอันนี้
แล้วก็แต่ละอันของเขานี่ก็คือแบบสวยทั้งนั้น

ส่วนใหญ่ มอนด่าง หมดส่วนนี้ก็ได้ได้หลาย
ล้านเนอะ โอ้โห นี่เขาเลี้ยงแต่ด่างทั้งนั้นเลยอะด่างเยอะ

นี้ป่ะ เหมือนคล้ายต้น

ถ้ามีแฉก ของพี่มีแฉกหรือไม่มีแฉก นะ

ก้านก้านละห้าร้อยอย่างเงี้ย อือฮะนะฮะ เอากลับไปดูใหม่ถ่ายรูปส่งมาเร็ว
มาถึงเรื่องราวของน้องแต้วกันบ้างดีกว่าเจอ
ถูกชาวเน็ตตั้งคำถามกักตัวแล้วออกจากบ้านได้เหรอ
ตกอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอีกครั้งนะฮะสำหรับน้องแต้วณฐพรนะครับ
หลังทราบข่าวว่าน้องแพนเค้กตรวจพบเชื้อโควิด
จึงเข้ารีบการตรวจหาเชื้อทันทีนะครับ
แล้วก็ทราบผลว่าไม่มีเชื้อในร่างกายนั่นเองนะครับ
ผลออกมาเป็นลบนะฮะแต่ขอกักตัวเพื่อความปลอดภัยอีกหนึ่งรอบนะครับ
แต่งานนี้เนี่ยเหมือนจะมีดราม่าเกิดขึ้นครับ
เพราะว่าขณะพาน้องหมาเนี่ยไปเดินเล่นในรอบหมู่บ้านนะครับ
จนเกิดเป็นคำถามชาวเน็ตว่ากักตัวแล้วออกจากบ้านได้จริงเหรอ
ในทางตรงกันข้ามเนี่ยก็มีชาวเน็ตบางรายมาแสดงความคิดเห็นว่า
อาจจะเป็นคลิปเก่าที่เพิ่งเอามาลงก็ได้นะครับคลิปนี้นั่นเอง
คุณเวฟสาลินส่งมาชื่อจอมสลุด

บุ้งภูมิไม่ขึ้นเลยเวฟภูมิขึ้นป่ะ

จริงเหรอสองคน แล้วยิ่งตรวจยิ่งน้อยนะอย่างนั้น

คือเขาโทรไปถามผู้จัดการแล้ว
คือเขาบอกว่าเนี่ยน้องเขาบอกว่าพอออกไปเสร็จปุ๊บเจอคุณแม่

เขาออกมาข้างนอกบ้านด้วยยอมรับขอโทษอะไรอย่างเงี้ย

ก็คุณแต้วนัทพรเขามีการเปิดเผยผ่านอินสตาแกรมนะคะ

หลังจากมีการฉีดวัคซีนซีโนแวค
ครบสองเข็มเป็นเวลายี่สิบแปดวัน
คือผลที่ได้หลังจากยี่สิบแปดวันนะคะ
หนึ่งพันเก้าสิบแปดจุดห้า เอ
ซึ่งก่อนหน้านี้เขามีการไปตรวจภูมิคุ้มกัน
หลังจากฉีดวัคซีนครบสองเข็มสิบสี่วัน

ล่าสุดค่ะนางในแพทย์สุภกิจ

การตรวจหาภูมิคุ้มกันในห้องปฏิบัติการนั้น
เป็นการวัดระดับภูมิทั่วไปโดยรวมของร่างกาย
ซึ่งไม่สามารถบอกได้ว่าป้องกันโรคได้มากน้อยแค่ไหน

โดยเฉพาะการตรวจในแต่ละแล็บ
ที่มีการตั้งค่าตรวจที่ต่างกันออกไป
แล้วก็เป็นการตรวจเพียงส่วน
ซึ่งหากภูมิขึ้นหลักพันเนี่ยก็ถือว่าสูงพอสมควร

ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าภูมิคุ้มกันนั้นลดลงหรือไม่
เพราะหากไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง

จึงไม่แนะนำให้ประชาชนที่รับวัคซีนครบแล้ว
ไปตรวจหาภูมิด้วยตัวเองแบบนี้นะคะ
โดยวิธีการตรวจหาระดับภูมิที่สามารถอ้างอิงได้

เขาบอกว่ามันจะมีวิธีการคือการเจาะซีรั่มน้ำเหลือง
แล้วก็เอามาตรวจกับเชื้อไวรัสสายพันธุ์ต่างนะคะ
เอาแบบว่าเอามาหยดลงในจานเพาะเชื้อเลย

เพื่อให้รู้ว่ามีระดับภูมิคุ้มกันต่อสายพันธุ์นั้นในอย่างไรบ้าง
ก็เห็นว่าเธอนั้นลบโพสต์การตรวจหาภูมิไปแล้ว

สิ่งที่ดีที่สุดยิ่งกว่าวัคซีนคืออะไรรู้ป่ะ

เพื่อนหมอฉันบอกว่าพลาสมาของคนที่ติดวัคซีน

เขาถึงมีการบริจาค แล้วก็ฉีดกลับไปอะ

เนี่ยคุณเวฟก็ส่งมาแล้วเรียบร้อย

ถ้าเกิดเหมือนตรวจหาภูมิตอนนี้คนออกไปตรวจกัน

ตัวที่เขาตรวจเนี่ยมันมีกรุ๊ปที่แบบสามารถเจาะจง
เฉพาะว่าโควิดตัวซาตรงโควิดเนี่ยอีกแบบนึง
หรือแม้แต่จะเป็นเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาว

นะแต่ว่าหน่วยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์เอง ใช่มันมีหลายแบบ มันมีหน่วย เอ ยู กับหน่วย A เฉยแม่
ครับแล้วก็ที่ส่งมาบอกว่า เราจะไปตรวจกันยังล่ะเมย์ ไปไหมล่ะเธอไปเมื่อไหร่อะ จะไปยังล่ะ นี่คุณหมอเขาไม่แนะนำเขาบอกว่าอย่าไปเลยคุณหมอบอก
อยู่ในห้องปฏิบัติการที่เขามีการทดลองแบบ

ไม่ต้องตรวจภูมิหรอกแม่ตรวจ ตรวจดวงก่อนถูกต้องมดดำ

ยังไม่มีให้ฉีดไง เออใช่

เขาส่งมาแล้วเวฟสาลินส่งมาแล้ว

ได้ไอจีแล้วเป็นดาราอยู่ช่องเจ็ด รถเมย์จำได้ว่า

พักสักครู่เดี๋ยวมาใส่ไข่กันต่อครับ
เขาบอกว่าที่เตางอยที่พญาเต่าตอนนี้มีเลขศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สองแล้วก็ห้าห้า
เลขเตางอยอะเขาบอกว่าเตางอยเข้าฝันไงเธอ
เอาแล้วนะฮะตรงแม่น้ำหนึ่งด้วย
มีศูนย์เก้าแต่ทำไมเต่างอยเขาฝันหลายเลขวะ
แต่อยู่ในมือมดด้วยนี่มีศูนย์เก้าซื้อไว้ใช่ไหม
ฉันมีใบเดียวมีศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแล้วก็สองห้าสองสอง
รอลุ้นพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงช่วงนี้ต้องบอกว่าอากาศแปรปวนนะคะ
บางวันกลางวันนี่แดดเปรี้ยงเลยอะพอตกเย็นอ้าวฝนกระหน่ำลงมามืดครึ้มกันเลยทีเดียว
ถึงอากาศจะแปรปรวนยังไงก็แล้วแต่นะคะแต่อารมณ์ไม่แปรปรวนแน่นอน
หนุ่มส่งบอกว่าวันนี้ผมดูคุณอยู่นะครับคุณมดดำ

อ๋อพี่หนุ่มอ่านสามแซ่บในวันนี้ ไม่อ่านไม่
อัดอัดสามแซ่บนี่จะอยู่นี่ได้ไง อัดไม่ได้อัดไม่ได้ ด้วยมาตรการ อ๋อโอเค
ขวัญใจคนไทยแต่ฉันขอเรียกว่าอมขิตคือการแสดงที่ดี
โปรดติดตามตอนต่อไป